คุณผู้ชมช่วงสิ้นปีช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
มันจะมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเสมอเลย
กรุงก็จะบอกว่าดีใจจังเลยถนนโล่ง
ใช่เพราะว่าเราเจอรถติดกันมาตลอดเวลาเลยเพราะว่า

ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนกรุงนี่แหละออกไปเที่ยว
หรือไม่ก็บินไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ใช้รถ
แต่มันก็จะมีบางคนที่ออกมาพูดกระทบกระเทียบ
กับคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ว่าเขากลับบ้านเกิดกันบ้างถนนก็เลยโล่ง
ล่าสุดเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยนะคะ

พอพวกบ้านนอกใช้คำแรงเหมือนกันนะ

เออเอาแบบอะพอคนต่างจังหวัดเอาเป็นว่านะ
กลับบ้านเกิดแล้วเนี่ยกรทมรถไม่ติดเลยค่ะ
จริงรัฐบาลควรกวาดล้างล้างลอลิงนะคะต้องแก้ไขนะภาษาเนาะ
รัฐบาลควรกวาดล้างรถที่ใช้งานเกินสามปีให้หมดสักทีนะคะ

ไม่มีเงินซื้อป้ายแดงก็นั่งรถแท็กซี่เอา
แต่ดราม่าคือบรรทัศน์แรกเลยครับ
ใช่ มีทั้งมีคำว่าบ้านนอกมีทั้งคำว่าซากรถอะไรแบบนี้นะฮะ

เขาก็ยัง ว่าอีก เยอะ แล้วเขาก็เป็นการโพสต์เหยียดคนอีสานนะคะหลาย โพสต์
โพสต์รัวเลย อะ นี่นี่ดูสิ นี่ไง
กรุงเทพตอนไม่มีพวกบ้านนอกที่เข้ามาขายแรงงานนี่

เยอะแยะไปหมด

ซึ่งจริงแล้วไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นปีนี้ปีแรกนะคะ
เหยียดคนต่างจังหวัดแบบนี้คนอีสานอย่างนี้เหมือนกัน
ทีนี้พอตรวจสอบไปปรากฏว่าตรวจสอบไปที่รูปโปรไฟล์

เจ้าของรูปเนี่ยคือนางสาวจุธามาศหรือว่าคุณฝนค่ะ
บอกว่าแจ้งเตือนฝนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน้องสาวแคปมาให้ดู
ใครรู้จักเฟสเขาติดตามเฟสให้หน่อยฝนไม่รู้เจตนาเขาคืออะไร
แต่ที่แน่ฝนไม่รู้จักคนที่โพสต์เลยค่ะ
ฝนเป็นคนอีสานรักบ้านเกิดไม่มีวันดูถูกชาติเกิดตัวเองอย่างแน่นอน

แล้วพอมันเป็นแบบนี้เธอก็บอกว่าจริงๆเธอก็เป็นคนที่จังหวัดเลย แล้ว ครับ
คิดที่จะไปทำแบบนี้อยู่แล้ว นะครับเอาใครทำก็เลิกซะมันมีกฎหมายเรื่องของพรบคอมอยู่ คือเอาจริงๆก็อยากให้จับให้ได้จริงๆนะคะ
เพราะว่าเรื่องเคสแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะมาก
พูดตรงว่าบางทีมันก็ถูกปัดตกไปบ้าง

ให้คนที่รู้ว่าเออทำแบบนี้มันมีโทษจริง